หน่อยดีกว่าอากาศในสตูดิโอตอนนี้คุณผู้ชมไม่รู้หรอกว่าเราหนาวเหน็บกันมาก
แต่พูดก็พูดเถอะข่าวนี้มันร้อนทะลุไปเลยทะลุร้อนทะลุประหลอดไปเลย
ข่าวของพี่บุ๋มปนัดดานั่นเองเชื่อว่าหลายคนอยากรอฟังคำตอบจากปากแม่บุ๋มตรง

คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ออกอากาศไปแล้วนะ

สำหรับการเปิดใจผู้หญิงที่มีกระแสข่าวฮอตที่สุดช่วงนี้
กับคำตอบเรื่องว่าแต่งงานมาแล้วครั้งที่สามจริงหรือไม่
ผู้ชายชุดน้ำตาลนี่คือหล่อนี่คือพี่เรโดจากไทยรัฐทอล์กนะ
มีโอกาสสัมภาษณ์แม่บุ๋มเปิดทุกมุมมองเลย

ใครที่คิดว่าแม่บุ๋มเนี่ยไม่มีโชคเรื่องความรักแล้วก็
ต้องเจอกับชีวิตคู่ที่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีก
พี่บุ๋มบอกไปเลยชัดนะว่าตัวเองไม่ได้มาคิดอะไรแบบนั้นนะ
ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์เป็นประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วก็ทุกความสัมพันธ์มีเรื่องราวดีเกิดขึ้นมากมาย
ที่สำคัญฟังให้ดีผู้หญิงที่ชื่อปนัดดาคนนี้
จะไม่จมอยู่กับความทุกข์นานเลย

ใช่ และที่ สำคัญ คุณผู้ ชมประโยคเด็ดก็ คือแม่ บุ๋มนี่นะ จู่ๆจะวิ่งหนีตาม ผู้ชายไปอยู่คนไปเลย อะเราจะโดนประณ
ยอมรับในรายการเลยว่าแต่งงานมาแล้วเป็นครั้งที่สามค่ะ
คนล่าสุดนี่คือพี่ก๊อฟอาทิตย์นั่นเองค่ะ
ขออภัยพี่ก๊อตอาทิตย์หวานใจหุ่นล่ำนะ

จัดงานทานข้าวภายในครอบครัวเล็กเท่านั้นเอง
เดี๋ยวไปฟังคำตอบชัดจากปากแม่บุ๋มปนัดดากันเลยค่ะ
คุณก๊อตเนี่ยคือแต่งงานครั้งที่สามแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่งเรียบร้อยแล้วเหรอ เป็นไงครับเป็นการแต่งงานที่แบบ ค่ะ
เงียบเลยอยู่ในบ้านแต่งกันเงียบง่ายเลยค่ะ
ไม่ว่าผู้หญิงจะอยู่ในสถานะไหน จะเป็นสาว จะเป็นม่าย จะเป็นยังไงก็ตาม อืม อืม

แต่เราควรได้รับเกียรติจากผู้ชาย บุ๋มถึงต้องแต่งงานให้ลูกดู
ไม่หนีไปอยู่ด้วยกันหรือพาผู้ชายเข้าบ้านเฉย
ชัดเจนกันไปเหตุผลในการแต่งงานหลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมานะคุณผู้ชมนะ
เคลียร์ชัดมีลูกสาวก็เป็นตัวอย่างให้ลูกดูนั่นเอง
และล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะพี่บุ๋มหรือว่าแม่บุ๋มนี่นะจ๊ะ

อ่านแล้วกันนะพี่บุ๋มเองก็แคปข้อความดังกล่าวเอาไว้หมดแล้ว
แล้วก็บอกอีกด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้บอกใครเรื่องแต่งงาน
ก็เป็นเพราะว่ามันมีคนแบบนี้ในโลกโซเชียลมันมีแบบนี้
คิดแต่เรื่องต่ำดูถูกคนอื่นแบบง่าย
แล้วสามีของพี่บุ๋มเองเนี่ยไม่ใช่คนในวงการบันเทิงไม่ควรจะมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้คนในวงการเองก็ไม่ควรเจอเหมือนกันเรื่องแบบนี้คุณผู้ ชมเราสองคนเป็นผู้ใหญ่กันมากแล้วพี่บุ๋มบอกนะจะตัดสินใจอะไรคิดกันมาเยอะแล้วค่ะเม้นอะไรดูตังในอืม
กระเป๋ากันหน่อยนะ รวมไปถึงพูดถึงเรื่องท้องด้วยนะคะว่าเราแต่งงานกันมาเกือบสองปีแล้วค่ะ
จะท้องหรือไม่ท้องไม่มีคำว่าพลาดสำหรับรุ่นนี้

ลียร์กันไปชัดเลยนะคะได้แขกรับเชิญตัวแม่มาขนาดนี้แล้ว
คุณผู้ชมค่ะเรื่องเด็ดเปิดใจลึกยังไม่หมดเท่านี้นะ
สัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อแม่บุ๋มกับมุมมองในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่
แล้วก็ขอเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังรวมไปถึงเรื่องเฉาในวงการขาอ่อน
ด้วยห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะอย่างที่พี่บุ๋มบอกไปคุณ
ชาวเน็ตจะเม้นอะไรคิดดีมีตังค์ในกระเป๋าหรือเปล่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่พี่บุ๋มบอกเออวัยนี้มันไม่ใช่รุ่นพลาดแล้วนะ
จะท้องหรือไม่ท้องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าท้องขึ้นมาจริง
ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นข่าวที่น่ายินดีของวงการบันเทิงของเราเหมือนกัน
พูดถึงคอมเมนต์แล้วกันนะล่าสุดไปดูในไอจีพี่บุ๋มเนี่ย
บุ๋มเขาก็มีการแบบว่าประกาศรายชื่อนะผู้โชคดี

เออมีอยู่สามท่านแต่ดิฉันไม่สามารถบอกได้จริงว่าเป็นใคร

แล้วพี่บุ๋มเนี่ยนะเขาได้รับฉายาว่าซื้อเจ๊สั่งลุยนะ
สามท่านเนี่ยก็ต้องรู้ชะตากรรมตัวเองนะคะว่าจะต้องโดนอะไรต่อไปเนี่ย
การเม้นต์แบบนี้มันต้องระมัดระวังนะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลด้วยอะ
ง่ายนะ ใช่ หนึ่งในนั้นเป็นคนในวงการใกล้ชิดคนในวงการด้วยนะ
อันนี้ก็ต้องขอความเห็นใจนิดนึงนะคนเรามันก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามกระบวนการนะเนาะนิดนึง
แล้วก็พี่บุ๋มออกมาบอกแล้วนะว่ารุ่นนี้ชอบคำนี้ไม่มีพลาดจ้ะ
ฉันรุ่นนี้แหละ เขาคิดมาเยอะเขาคิดมาแล้วนะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าอะไรก็แล้วแต่ยินดีกับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตพี่บุ๋มแล้วกันนะคะ